เพราะว่าสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาแต่ละพักเนี่ยลงหาเสียงแต่ละพื้นที่กันอย่างคึกคักเลยทีเดียว
แล้วก็มีประเด็นเรื่องของที่ว่าตกลงแล้วเนี่ยพลังประชารัฐจะยอมให้พลเอกประยุทธ์จันโอชา
ในฐานะแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีมาดีเบตกับคนอื่นเขาบ้างหรือเปล่า

นายณัฐพลทีพสุวรรณรองหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐ
ก็ออกมาพูดถึงกระแสกดดันจากประชาชนก็ดีจากภาคการเมืองอื่นก็ดี
ที่เรียกร้องบอกว่าอยากให้พลเอกประยุทธ์จันโอชา
นายกรัฐมนตรีในฐานะแคนดิเดตนายกรัฐมนตรี
ของพรรคพลังประชารัฐเนี่ยมาร่วมวงดีเบตกับเขาว่าเขาบ้าง
ซึ่งนายนัทพลบอกว่าเบื้องต้นก็พูดคุยกับพลเอกประยุทธ์แล้ว

แล้วก็ปรึกษากับกรกตค่ะว่าทำได้หรือเปล่า
ถ้าเกิดสมมุติว่ากรกตบอกทำไม่ได้
ทางพักก็จะส่งทีมงานที่จะร่วมวงดีเบตแทน
แต่ถ้ากรกตบอกทำได้เมื่อไหร่แล้วก็
พร้อมเดินหน้าแน่นอนค่ะ พรรคเองก็รออยู่เหมือนกัน
ผมก็คิดว่าเราคงรอคำตอบอย่างเป็นทางการจากทางกรกต.
แล้วคงให้นักกฎหมายเราดูอีกทีนึงว่า

เป็นไปได้แล้วก็ถูกต้องตามกฎหมายหรือเปล่า

แล้วก็มีคนหลายคนรอที่จะฟ้องอยู่
งั้นผมก็คงต้องทำให้ถูกต้อง
ตามคันลองพลังประชารัฐนะครับ
เป็นพรรคที่เดินตามกกตต้อยเลยครับ
เขาบอกซ้ายก็ซ้ายขวาก็ขวา เราก็จะทำให้ถูกต้องตามกฎระเบียบของกกตครับ ว่าง่ายนะคะ ซึ่งก็บอกว่าช่วงสายวันนี้นายอุตตมะสาวนายนหัวหน้าพรรคพร้อมด้วยกรรมการ
ริหารพรรคเนี่ยจะร่วมกันเปิดตัวหนังสือชื่อว่าประชารัฐสร้างชาติค่ะ

แล้วก็ผลงานที่โดดเด่นของพลเอกประยุทธ์

ที่ต้องเลือกลุงตู่เป็นนายก
ใครอยากรู้ก็รอดูกันนะจ๊ะ

เมื่อวานนี้ช่วงเช้าก็ลงพื้นที่

แล้วก็ตลาดเอี่ยมสมบัติช่วยผู้สมัครหาเสียงเหมือนกัน

ไปหาเสียงที่ศูนย์ประชุมมหาวิทยาลัยราชพัฒน์ภูเก็ต

ผลักดันนโยบายประกันราคาพืชผลทางการเกษตร

ประชาธิปัตย์ไม่คิดจะร่วมจัดตั้งรัฐบาลกับพรรคอื่นๆ
แต่จะเป็นแก่นำจัดตั้งรัฐบาลเท่านั้น

คือตำแหน่งตำแหน่งของท่านก็เป็นข้าราชการการเมือง
ปัญหาผลประโยชน์ทับซ้อนที่เกิดขึ้นนั่นอีกเรื่องหนึ่ง

เราก็อยากให้แข่งขันกันอยู่
บนความเสมอภาคเท่าเทียมกัน
จะได้เป็นไปตามมาตรฐานสากล

ว่าแต่ละฝ่ายมีความคิดความอ่านอย่างไร

ประธานยุทธศาสตร์การเลือกตั้งพักเพื่อไทย
ควงคู่ไปกับนายพานทองแท้ชินวัฒน

ไปช่วยนายไปช่วยผู้สมัครของพักในเขตที่สาม

วยพรคนที่ทิ้งพักเพื่อไทยไปพักอื่น

ถ้าไปแล้วก็ช่วยไปเลยไม่ต้องกลับมา
ซึ่งระหว่างที่คุณหญิงสุดารัฐกำลังปราศัยอยู่เนี่ย

ก็ต้องวิ่งขึ้นมาพัดวีกันให้หายหน้ามืดซะหน่อย

เกือบจะทุกเวทีเลยทีเดียวนี่จังหวะหน้ามืด

ข้างล่างแล้วอันนี้อยู่ข้างบนหน้ามืดนะ
ถูกค่ะส่วนนายสุพรอัฐาวงหรือว่าแรมโบอีสาน
ผู้สมัครสอสอนครราชศรีมาเขตสิบของพรรคพลังประชารัฐนะคะ
นำทีมงานออกสำรวจป้ายหาเสียงที่ถูกมือดีทำลาย

ริมถนนสายเสริงสางหาดชมตะวัน
ก็ให้ฝ่ายกฎหมายไปแจ้งความร้องทุกข์เรียบร้อยแล้ว
ซึ่งแรปโบอีสานบอกว่าหนึ่งเดือนที่ผ่านมา
ป้ายหาเสียงของเขาถูกทำลายไปแล้วไม่ต่ำกว่าหนึ่งร้อยป้าย
แถมยังถูกขโมยหายไปอีกนับร้อยป้าย